วาเลนไทยที่ผ่านมาคู่นี้เขาไปหวีดหวานกันที่ไหนยังไงหรือเปล่านะคะ
เลขเจ็ดมาแล้วคือคบกันมาเจ็ดปีแล้วหลายคนบอกอุ๊ยกลัวหรือเปล่าอาถรรพ์เลขเจ็ดมันเกิดขึ้นได้นะ
วงกันออกงานในฐานะผู้บริหารค่ายเพลงค่ะเปิดตัวศิลปินใหม่กันแบบตุ้มตามเลย
แจ้งชัดว่าทำเองทุกกระบวนการไม่ใช่แค่ออกหน้าออกชื่ออย่างเดียว
เร็วนี้จะมีบิ๊กโปรเจกต์มาเตอร์ไพรส์แฟนด้วยค่ะ
ก็ยังเอาใจใส่ต้าเหนิงโดยตลอดค่ะ
เปต้าเหนิงด้วยนาฬิกาแบรนด์หรูไปเลย
โพสต์ภาพหวานคู่กันแล้วก็เขียนแคปชั่น
ปีนี้ไม่มีดอกไม้นะดอกไม้ไม่ต้องแต่เขาให้อะไรแทนพี่แจ๊ค
นาฬิกา แบรนด์หรูเลยนะคะ
ใครได้ไปก็แฮปปี้แน่นอนต้าเหนิงก็ยิ้มแก้มปริไปเลยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้นะพอดีเลยคู่นี้ออกงานพร้อมกันนะ
ต้าเหนิงก็เลยถือโอกาสนี้ ว่าย่อ
นี่คือถ้าบอกเลยนะถ้าไม่ติดไมค์บรรดาพี่สื่อนะ

เป็นการขอบคุณเจเจต่อหน้าพี่นักข่าวแล้วก็แซวติดตลกกันด้วย

หนูจะลงไปไหว้ย่อขอบคุณที่แฟนใจดี
ค่ะ เอ็นดู อย่างน้อยถ้าแบบ อย่างน้อยถ้าแบบ อย่างน้อย
อย่างน้อยถ้าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาขาย

เวอร์ เห็นก็แบบ
เวอร์ ถึงขนาดไฟป้อง

รู้สึกว่ายุ่งมากเลยช่วงนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าเขาแบบจะมีเวลาไปหา
เรา

เลิศ
เป็นการสัมภาษณ์ที่น่ารักมาก

ข้อเขาดีว่าย่อเก่งยินดีรับนาฬิกาทุกแบรนด์ค่ะ
มันผ่านเทศกาลมาแล้วนะ

มาให้มาคบูชาเข้าเหรอ